ใครจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าอยากยอดขายปังขายเยอะ
เด็กคนนี้เขามีเทคนิคการขายที่ยอดเยี่ยม
คือการขายมันต้องมีเทคนิคจริงนะเดี๋ยว

เป็นเด็กหญิงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมไปดูเขาใส่
นี่เขาเดินขายถั่วนะแต่ดูน้องเขาแต่งตัวดิ
ใส่หมวกทัวร์ ใส่สร้อย ทัวร์ โอ้ยเอ็นด นี่ดูสร้อยดูสร้อยมีสร้อยด้วย เออน่ารักแลู้ วหมุนให้คนดูแบบนี้
คนเขาก็เอ็นดูแบบแม่ คือเอาจริงแค่เป็นเด็กคนก็เอ็นดูแล้วนะ
อยากซื้อแล้วแล้วแต่งตัวอย่างนี้เขาก็อยากช่วยด้วยไง
มีพรงมีพร็อพ หน้าตาก็น่าเอ็นดูนะ
สาวน้อยหน้าตาน่ารักคนนี้เขาสวมหมวกแล้วก็สร้อยคอประดับรูปถั่วลิสง
คือเด็กหญิงพรปวีนินทองแดงหรือว่าน้องหนิงอายุแปดขวบเอง
ก็เดินออกไปขายถั่วลิสงต้มที่ริมครองถนนทิพากรเขตเทศบาลนครนครปฐม
แหมคนไปเห็นก็เอ็นดูฮะสร้างความแปลกตาแปลกใจดึงดูดให้ลูกค้าสนใจ
เอาเรียกมามานี่มาน้องมาเดี๋ยวซื้อนะก็เนี่ยขายดีก็ยิ้มกันไปได้ยี่สิบบาทแล้วนะครับ
หนิงเขาเล่าแบบนี้คือกำลังเข้าโรงเรียนเทศบาลสองที่วัดช่องลม
มันก็ว่างอยู่ช่วงนี้เวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ปิดเทอมเนี่ย
ก็จะออกไปขายถั่วลิสงจะไปเดินขายถั่วต้มก็เป็นกิจการของครอบครัว
ช่วยหารายได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวเขาขายถูกถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะครับ
หนิงก็บอกว่าถั่วต้มแล้วก็สร้อยถั่วที่ใส่เนี่ยนะมีหมวกกับสร้อยเนี่ยนะ
ใครเป็นคนคิดคนก็ถามอ๋อแม่หนูคิด อ๋อคุณแม่คิดให้
เป็นไอเดียของแม่หนูเองแม่ทำให้ใส่เอาไปเดินขายแม่ทำให้ลูกค้าจะได้สนใจ
ทำให้ตอนนี้นะน้องหนิงขายหมดทุกวัน โอ้โห
เพราะหมวกกับสร้อยที่แม่ทำใส่ให้นี่แหละ
พอเป็นถั่วมันก็สามารถทำเป็น prop ได้แต่ถ้าขายอะไรแบบไส้อั่วไส้กรอกอีสานขนมครกอะไรเงี้ยห้อยไงอะ ก็เอาไส้อั่วมาคล้องคล้องเป็นไส้เป็นสร้อยได้ไหม มันก็จะมี ได้เหรอ
เอาเป็นของปลอมไงเอาเป็นของปลอม ก็ต้องต้องลองคิดดูต้องลองคิดไอเดียดูเนาะ ต้มต้มหูแบบหมูปิ้งอะไรเงี้ย เอออันนี้เออถ้ามีก็อยากซื้อนะ
ข้างหนึ่งเป็นข้าวเหนียวข้างหนึ่งเป็นหมูปิ้งเออดูดีไหมอีกข้างเป็นแคบหมู ดึงเลยจ้า คนแท้กินไม่ได้